ข่าวใส่ไข่สด

พอชนะปุ๊บก็เข้าชิงไง

แล้วก็เนี่ยแหละฮะช่วงนี้ที่เขาแข่งกีฬากันเราจะโดน
ซีเกมเราไม่ดูเพราะเป็นโทรทัศน์

เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้เราเจอกันเต็มอาทิตย์แน่นอน

บอกเต็มอาทิตย์แน่นอนทีไรหลุด อย่าพูด อาทิตย์แล้วเจอกันวันเดียวเลยนะมดดำ
คำนี้ บอกรอดูกันไปว่า รอดูต่อไปว่า จริงเหรอ ชีวิตละวันต่อวันตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเกาะจอไว้เราจะมาพบท่านผู้ชมหรือเปล่า มาดู กัน เรื่องแรกนะคะวันนี้นะคะ เปิดรับจองเหรียญที่ระลึก สี่ ประเภทเป็นข่าว นะฮะ โอเค พี่เหมียวเชิญครับ

ค่ะ เปิดรับจองเหรียญที่ระลึกสี่ประเภทในโอกาส

มศพรัชกาลที่เก้านะคะตั้งแต่พรุ่งนี้
คือ ยี่สิบสอง สิงหาถึง สามสิบ กันยา สั่งจอง หนึ่ง คนได้คนเดียวนะคะ
ไม่เกินสามสิบค่ะก็คุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่า
กรมธนารักษ์ได้จัดทำเหรียญพิเศษนะคะเพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะคะ
จัดทำเป็นเหรียญที่ลึกสี่ประเภทได้แก่เหรียญที่ลึกทองคำราคาเหรียญละ ห้าหมื่น บาท
ผลิตจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะคะ แล้วก็เหรียญที่ระลึกเงินราคา สองพัน บาท ผลิตจำนวน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ
และเหรียญที่ระลึกทองทองแดงรมพ่นทรายอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ ราคาเหรียญละ สามพัน บาท ผลิตจำนวน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ
และเหรียญที่ระลึก คิวโปรนิกเกิลอันนี้จะราคาถูกหน่อยนะฮะเหรียญละหนึ่งร้อยบาทผลิตจำนวน สามสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เอาเข้าไป ใช่เลขเก้าหมดเลย มีลวดลายด้านหน้าท่านผู้ชมจะเห็นตามภาพนะคะ ก็คือเลขเก้าหมด สังเกตดีๆ
ลวดลายด้านหน้านี่จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ นะคะแล้วก็ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรบรมราชวงศ์
ทรงเครื่องขัตยราชอิสริยภรณ์อันมีเกียรติรุ่งเรืองยิ่งมหาบรมราชจักรีวงศ์และสายสร้อยจุลจอมเกล้า
นอกจากนี้ภายในวงขอบเหรียญด้านล่างมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
และด้านหลังกลางเหรียญมีรูปพระเมรุมาตร พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเอ่อขออภัยค่ะ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรอยู่เหลือลายเมฆ
และเบื้องบนรูปพระเมรุมาตรมีอักษรพระปรมาภิไธยพปรภายใต้มหาพิชัยมงกุฎ
เบื้องหลังพระเมรุมาตรมีรูปแสงอาทิตย์แผ่รัศมีผ่านปุยเมฆนะคะ
และภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความว่า พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ข้อความว่าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ซึ่งเป็นวันที่มีพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนั่นเองค่ะ
ทางด้านนายพัชระอนันตสินนะคะอธิบดีกรมธนาก็บอกว่า
สถาบันการเงินของรัฐและก็รัฐบาลนะคะแล้วก็เอกชนเนี่ย สิบเก้า แห่งทุกสาขาทั่วประเทศ
นั้นจะเปิดหน่วยรับจองเหรียญที่ระลึกดังกล่าวโดยเปิดจองตั้งแต่อย่างที่เราบอกนะคะคือพรุ่งนี้ถึงสามสิบกันยายน
โดยใช้หลักฐานที่แสดงความว่าเราเป็นคนสัญชาติไทยคือ
จะเป็นบัตรที่มีเลขประจำตัวของบัตรประชาชนเนี่ยนะคะ

แล้วก็บัตรราชการนี่แหละค่ะโดยผู้สั่งจองหนึ่งคนสามารถจองได้ไม่เกินสามสิทธิ์รวมของตัวเองด้วยนะฮะ
และจะเปิดรับเหรียญที่ระลึกณสถานที่จองได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมปีหน้าค่ะ ครับ
ผมเมื่อวันอังคารที่แล้วรายการเรานำเสนอเซียนแปะ
โอ้โห เขาบอกว่าวัดแตกเลยเหรอแองจี้
ใช่คนไปเต็มไปหมดเลย

คนถามว่านี่อดีตนายกยังไปเลยคุณ
อดีตนายกยิ่งรักยังไปวันนี้ลงไทยรัฐหน้าหนึ่ง

ไป ก็ไปถามแม่ค้า ไปเซียนแปะ

นี่เขาไม่รู้จักเราไงเราก็ไปถาม อ๋อคุณบุกมา

พลทหารม้ามแตกนะฮะอกฉีกด้วยนะครับ
คุณแม่สงสัยว่าถูกซ้อมจนกระทั่งเสียชีวิตนะคุณผู้ชมครับ
พลทหารโวยลูกชายถูกซ้อมจนตายนะครับ
ขึ้นมานะครับก่อนตายไปรับผู้ชายมาร่วมงานบุญนะครับ

พอตกดึกมีเพื่อนทหารเนี่ยนะฮะสองคนเนี่ยนะครับช่วยกันประคองร่างไปส่งที่บ้าน

แม่พลทหารโวยลูกถูกซ้อมรายนี้เนี่ยนะครับ
เปิดเผยขึ้นมาตอนประมาณสักบ่ายสองโมงของวันที่ ยี่สิบ สิงหา
ทางพันธุรกิจเอกวิชอบเกิดเกลี้ยงนะฮะ
เป็นรองผู้บัญชาการภาคจังหวัดสุราธานี
เดินทางไปยังแผนกนิติเวชนะฮะโรงพยาบาลสุราชธานี
หลังนะฮะรับแจ้งจากนางมาลัยพรนะครับว่าพลทหารนพดลหรือทาโร่

เป็นทหารเกณฑ์สังกัดมณฑนทหารบกที่ สี่สิบห้า
หรือค่ายดอนนกนะฮะจังหวัดสุราธานีเนี่ย

โดยนางมาลัยพรนะฮะให้รายละเอียดว่า
ก่อนเกิดเหตุเมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

แต่เดินทางกลับเข้าค่ายในวันเดียวกัน
ต่อมาประมาณสักสองทุ่มวันเดียวกัน

แล้วก็แจ้งให้พี่สาวทราบว่าน้องถูกลงโทษทางวินัย

สาวแต่เพียงว่ารู้สึกเพลียมากและขอเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องนอน
หลังจากนั้นไม่ถึง ยี่สิบ นาที พบว่านอนเสียชีวิตอยู่ในห้อง
ในสภาพมีเลือดออกตามปากและจมูก
จึงได้พาร่างของน้องทาโร่ส่งโรงพยาบาลสุราชธานี
ร้องขอให้ทางแพทย์ทำการผ่าตรวจชนะสูตรศพอย่างละเอียดอีกที
ปรากฏว่าล่าสุดนะฮะเมื่อประมาณสักเที่ยงวันที่ผ่านมา
วันที่๒๑นี่แหละนะครับที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
ร้อยตำรวจเอกธนงศิลป์นะครับซึ่งเป็นรองสารวัตร
อยู่ที่สพเมืองสุราชได้มีการเปิดเผยบอกว่า
ตนได้รับมอบหมายให้นำศพนะฮะส่งมาชนสูตรนะครับ
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่สถาบันนิติเวศ

ทำไมยังไงก็คือ นะฮะแต่ยังไม่ทราบว่าล้มเหลวจากสาเหตุใด
ต้องนำชิ้นเนื้อและอวัยวะของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ไปส่งตรวจพิสูจน์ในห้องแล็บอีกทีหนึ่ง
เนื่องจากศพเนี่ยมีการฉีดสารฟอร์มารีน

โดยใช้เวลาตรวจในห้องแหลบประมาณสองสัปดาห์ถึงจะทราบผล
ทางด้านพันธบรวจโทลิขิตชุ่มช่วย

เมืองสุราธานีได้มีการเดินทางไปที่กองร้อย

หลังจากที่พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำ
พลทหารชัยเริกนะครับ

สองพลทหารที่นำน้องทาโร่ไปส่งที่บ้านพักนะคุณผู้ชมครับ
จากการตรวจสอบพบว่าเวลาจริงเนี่ยนะฮะคือ

ปรากฏภาพจากวงจรปิดนะฮะ
จับภาพได้ว่าน้องทาโร่เนี่ยสวมชุดลำลองทหารกับรุ่นพี่

โดยทั้งคู่นั่งอยู่นานกว่า สิบสี่ นาที
หลังจากนั้นได้พากันเดินออกไปจากบริเวณดังกล่าว
ทั้งนี้นะภาพดังกล่าวนี้ได้มีการสอดคล้อง
กับการสอบปากคำของพลทหารชัยเลิก

ว่าได้พากันชักชวนไปจากค่ายจริง
ก่อนพากันไปที่บ้านพักของพลทหารนพดล

จะไปร่วมงานชนรถจักรยานยนต์

ทางด้านพันธบรวจเอกวิชอบเกิดเกลี้ยงนะครับ
รองผู้การตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีเนี่ยซึ่งควบคุมการสอบสวนครั้งนี้
ได้มีการบอกนะครับว่าได้มอบหมายชุดสืบสวนนะครับติดตามนะฮะพยายามพยานเนี่ยนะฮะมาสอบปากคำถึงเหตุการณ์
หลังจากที่พลทหารนพดลแยกกับครอบครัวหลังเสร็จงานบุญแล้ว
ว่าได้เดินทางไปไหนบ้างนะครับก่อนเข้ากลับเข้าค่ายเนี่ยนะฮะเมื่อเวลาสักหกโมงเย็น
ทั้งนี้การสอบสวนจากปากพยานสำคัญเนี่ยนะครับก็จะมีการเชิญญาติผู้เสียชีวิตเนี่ย
มาร่วมรับฟังทุกขั้นตอนด้วยเพื่อความโปร่งใสและก็เป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เพราะเหมือนกับว่าเขาก็คิดว่าโดนซ้อมแหละโดนซ่อม

เข้าค่ายดึกก็เลยโดนเขาว่ากันนะว่าโดนซ่อมหนัก

อีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวที่น่าใจหายพอสมควรฮะ
วันนี้หนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเลยเกี่ยวกับน้องบิ๊ก
น้องบิ๊กนี่ที่มาออกรายการไมค์หมดหนี้
เป็นเด็กน้อยคุณอายุสิบสามปี
แล้วณวันนี้น้องได้จากโลกนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ถือว่าเป็นเด็กผู้ชายที่หัวใจแกร่งป่วย
เป็นโรคมะเร็งแกนสมอง
มาร้องเพลงในรายการเพลงใหม่หมดหนี้เนี่ยแหละนะฮะ
เพื่อหาเงินไปใช้หนี้ให้กับแม่เป็นครั้งสุดท้าย
คือเขาความคิดเขาเลยว่าก่อนเขาจะไปเขารู้ตัวเองว่าเขาไม่สบายอยู่แล้ว
เขาอยากจะหาเงินไปปลดหนี้ให้แม่เขา
แล้วก็ในที่สุดเขาก็หาเงินให้กับแม่เป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะจากโลกนี้ไปเรียกได้ว่า
เรียกน้ำตาผู้ชมทั้งประเทศเลยจริงนะพี่
แล้วคนทั้งประเทศก็เทน้ำใจร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือกว่าเจ็ดล้านบาท

ล่าสุดเด็กน้อยคนนี้ก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบแล้วนะฮะ
เมื่อตอนสายของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม
คือผู้เป็นแม่เนี่ยบอกเลยเขาก็อยู่ในอาการเสียใจเนาะ

ก็ต้องส่งตัวเข้าโรงพยาบาล
หนองบัวระเหวจังหวัดชายภูมิเนี่ย
หมอบอกว่าเฮ้ย ระเว นะฮะ ระเวเนี่ยนะครับ ระเหว ระ เหว
ที่ชายภูมิเนี่ยหมอก็เลยบอกอาการเนี่ยสุดแล้วนะ
อาการเนี่ยสุดหนัก มากแล้ว ขอให้ น้องเขาขอให้ทางญาติเนี่ยทำใจเผื่อไว้ อันนี้ เขาแข่งเสร็จแล้วนะ
จนกระทั่งวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม

ถ้าบ้านเสร็จเนี่ยต้องพาเขากลับบ้านนะนะ
แล้วก็กลับมาอยู่บ้านหลังใหม่เพียงแค่สามวัน

ลูกชายก็ได้จากแม่และครอบครัวไปอย่างสงบ
สำหรับศพของน้องบิ๊กเนี่ยก็จะทำบุญที่บ้านนั่นแหละเจ็ดวัน

วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะที่บ้าน

เคยรับการผ่าตัดสมองที่โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้ว
พี่รู้ไหมว่าเขาผ่าตัดมาแล้วเนี่ยห้าครั้ง
นะไม่ใช่แบบว่าไม่ได้การรักษาห้าครั้ง

ตายตายฟื้นเนี่ยสองครั้ง

ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา

กระโดดสะพานฆ่าตัวตายเลยนะ

คือมันสงสารลูก

แต่น้องบิ๊กเนี่ยเป็นคนบอกแม่ว่า

เขากำลังจะขึ้นม๓จะอยู่กับใคร

แม่เราเนี่ยสองคนอาจจะตายก็ได้

บอกแม่ช่วยอะไรหนูอย่างหนึ่งได้ไหม

พาหนูมาร้องเพลงที่รายการ

ก่อนที่ตัวเองจะตนทุกข์ทรมานจากโรคมะเร็งร้ายนะฮะ

กำเพราะว่าต่อสู้กับโลกนี้ไม่ไหว

ก็ขอให้น้องจากไปอย่างสงบฮะ

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องด้วยนะครับ
ได้ทำหน้าที่ลูกกระตันยูได้อย่างวิเศษมาก

ก่อนไปก็ปลดหนี้ปลดสินมีบ้านหลังใหม่ให้แม่เสร็จหมดเลย

นี่คือถ้าพูดภาษาละครนี่คือเอาชีวิตเข้าแรกเลย จริง

คุณเหรอเดี๋ยวคุณก็บุกไปที่นั่นอีกผมว่า

ชาวศรีราชาฮะ
เขาส่งข่าวมาด้วยแล้วแต่เดี๋ยวค่อยจะเล่าให้คุณหนุ่มเล่าก่อน

ฉันดูคลิปแล้วแบบ ว่าหน้าคุณดูคลิปแล้วเป็นยังไง นักเรียนมหก ขอความเป็นธรรม
หลังโพสต์คลิปประทะครูยันบอกว่าตัวเองไม่ใช่เด็กก้าวร้าวนะ
โพสต์ของเขาเองเลยใช่ไหมภาพ มีคลิปมาจะให้ดูคลิปไหม

คนข้างหลังเนี่ยจับจับอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็สะบัดแบบหมุนรอบตัวเลยอะหมุนล้อสามร้อยหกสิบองศาเลย มันคือภาพ

แล้วยาวนี่ยาวเลยนะนี่อีกยาวเลย

คืออย่างนี้มาฟังนี่ก่อนดีกว่าในมุมนี้นะฮะตามข่าวนะ
ก่อนครูโทรหาแม่สั่งให้ลาออกจากโรงเรียน
ทั้งที่ไปกราบขอขมาครูแล้ว
ยันนะครับว่าตนเองไม่ใช่เด็กก้าวร้าวไม่ได้เสพยา
ด้านชาวเน็ตนะฮะรอฟังความเห็นของทั้งสองฝ่ายนะครับ
เมื่อวานนี้นะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ออนไลน์นะครับได้มีการแชร์คลิปภาพเหตุการณ์
ขณะที่นักเรียนชายชั้นม หก คนนึงเนี่ย
ได้ใช้มือผลักครูผู้หญิงพร้อมกับยืนโต้เถียงกัน
โดยคลิปดังกล่าวนะฮะโพสต์โดยเด็กชายนะฮะชั้นม หก
ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในคลิป พร้อมกับโพสต์ข้อความอธิบายเหตุการณ์ว่าอืม
วันเกิดเหตุนะครับเข้ามาโรงเรียนตอนเที่ยง

โดยคุณครูคนดังกล่าวนะครับได้เข้ามาตักเตือน
และจะนำตัวเองไปที่ห้องฝ่ายปกครอง

บอกว่าให้ครูเอาเลขประจำตัวไปตัดคะแนนก็พอแล้ว

จากนั้นครูพยายามดึงตัวตนไปที่ห้องฝ่ายปกครอง
แต่ตนเนี่ยก็เอามือปัดนะฮะหลบนะครับ
แล้วก็บอกครูว่าอย่ามาแตะต้องตัวตน

บอกอย่างนั้นจากนั้นนะฮะตัวเองก็ได้เดินตามครูไป

ครูก็ได้ดึงกระเป๋าทำให้ตนสะบัดออกแล้วก็ผลักครูออกไป
จากนั้นครูนะฮะก็ได้ยืนชี้หน้าด่าตน
ก่อนที่ครูแล้วก็เพื่อนนักเรียนนะฮะจะเข้ามาห้ามกัน

แต่ในคลิปพี่เหมียวดูว่าเขาสะบัดหรือเปล่าล่ะ

เขาบอกว่าตัวเองไม่ใช่เด็กก้าวร้าว
แล้วก็ไม่ได้มียาเสพติดเกี่ยวข้องอะไรด้วย

สาเหตุที่เดินหนีครูก็เพราะไม่อยากปะทะ

แต่ล่าสุดนะครูคนนึงนะครับได้มีการโทรมาบอกแม่ตนว่า

ซึ่งตนไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้อง

ทั้งที่ตนเนี่ยไม่ได้ต่อย ครู ไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วก็ได้กราบเท้าครูทั้งสองคนไปแล้วด้วย
หลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์

ส่วนใหญ่มองว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
ต้องรอฟังเหตุผลจากทั้งสองฝ่ายก่อน
คือเราดูตรงกลางเราไม่รู้ว่ามายังไง

พี่เห็นก็ตามนี้เกิดมันชัดก็คือว่าเขา

แต่เพิ่งรู้ว่าเป็นห้องฝ่ายปกครอง
เพราะเขาเนี่ยมาสายแล้วไปทำอะไรมาไม่รู้

ทีนี้เขาหมุนเนี่ยแบบแรงผู้ชายอะ
แต่ครูก็ไม่ได้กระเด็นนะแต่ก็

คือเด็กผู้ชายหมุนแบบเหมือนกับไม่ให้มายุ่งอะ
แล้วจากนั้นก็ด่ากันต่อใช้คำถ้อยคำรุนแรง

แต่นักเรียนเนี่ยใช้ ก็ต่อสู้อะ
คือไอ้โลกเราเนี่ยมันเริ่มแปลกประหลาด
นี่คือท่อนตรงกลางเราจะตัดสินเองไม่ได้อันนี้คือเสนอข่าว
มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเป็นเด็กชายนะ
ขี่ไปนะฮะแล้วก็มีเพื่อนขี่ตามหลังมา
ปรากฏว่าอยู่ดีมีตำรวจคันหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ไม่รู้เป็นตำรวจอาสาหรือเปล่าอยู่ที่ราชบุรี

แล้วก็เอาขาเนี่ยถีบรถเด็ก

เลือดออกในสมองแล้วตอนนี้ชักเลือดก็ออกปาก

ขี่รถผ่านไปไปยูเทิร์นรถกลับมา

แต่เด็กไม่ได้มีไม่ได้อะไรเลย และเด็กที่สำคัญเด็กคนนี้เป็นโรคไตด้วย หมายถึงว่า ว้าย คือ คือหมั่นไส้เขาอย่างนั้นน่ะเหรอ แต่ตำรวจไปถีบเขา แล้วก็ไปเลย ผมไม่รู้หมั่นไส้หรือ
และเด็กที่สำคัญเด็กคนนี้เป็นโรคไตด้วย
สิริอายุของท่านเนี่ยเก้าสิบสี่ปีนะฮะศิยานุสิตหลวงพ่อทอง

ซึ่งในร่างกายของหลวงพ่อนั้นไม่เน่าเปื่อยเลยพี่
แต่ผิวหนังเนี่ยแห้งลงนะมีสีคล้ำลงเล็กน้อยเท่านั้น
ซึ่งจะทำพิธีทำบุญเลี้ยงพระพระหนึ่งร้อยเก้ารูปเนี่ย
ในวันครบรอบสองปีของหลวงพ่อที่มรณภาพไป

โอ้โหทุกคนก็แตกตื่นว่าทำไมสรีระก็แค่มีสีคล้ำลง

แห้งลงแต่ก็เล็บผมยังมาเต็มนะ
แล้วก็สังขารหลวงพ่อทองเนี่ยก็จะมาไว้ที่สาราสุทธิ
รังศรีเนี่ยประชาชนที่อยากเห็นอยากจะเข้าไปกราบ

นะฮะ จริงๆน่าจะแบบว่าเป็นกระดูกไปแล้วใช่ไหม เพราะว่าหน่อยค่ะ เมื่อกี้ผมต้องไหว้เลยนะต้องกราบ คือแบบเห็นแล้วแบบ

มูไนท์ไปไหม มูไนท์ไปไหมเหรอ ตอนนี้ เดี๋ยวจะโดน ต้องไปนะ
งดอีกหรือเปล่า เธอ นะเธอนะ อากาศก่อนนะ อุ๊ย อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ที่ที่มีอยู่ให้ออกให้หมดก่อน นะเมื่อกี้มีคนส่งไลน์เข้ามา บอกรองเท้าคุณสวยมาก ว่า เหรอ

เขาพูดงั้นเหรอ บ้า ไม่มี หรอกอี

อยากอยากให้คาบให้ดูหน่อยค่ะอะไรวะ

จริงมาถึงเรื่องราว

ป้าจะไปถ่ายทำไมเล่า

เขาเห็นอีก

อันนี้ไม่ใช่เพราะเสื้อกางเกงในก็เป็นแบบนี้นะ
มาถึงเรื่องราวของสาวแซ่บคุณยาย่าหญิง

สุดนี่ความรักของเขาหวานเวอร์กับหนุ่ม

สิ่งหนึ่งเราจะเห็นว่าหญิงเนี่ยเป็นคนที่สู้ชีวิตตั้งแต่สมัย

ทำงานเท่าไหร่ต้องไปจ่ายหนี้สินนอกระบบให้แม่
เรามาดูความสตรองของผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งของวงการบันเทิงเลยล่ะ
ก็ล่าสุดนะคะได้เชิญให้ไปพูดในรายงาน
เป็นงานสัมมนาเพื่อปลุกพลังชีวิตและดึงศักยภาพของคนเรา

ครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทยนะครับมีผู้ร่วมเข้างานเนี่ยนะฮะกว่าหน่วยสี่ร้อยพันหมื่น

ซึ่งเป็นศาสตร์เกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง
มาใช้ผนวกกับประสบการณ์ชีวิตของผู้ที่ประสบความสำเร็จ
ซึ่งยายาหญิงก็เป็นผู้ที่ได้ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิต
ที่พลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสด้วยการใช้แรงปรารถนา
ในการเข้าใจความหมายของชีวิตจนสามารถปลดหนี้ได้
ให้คุณแม่น้อยโพงามได้เกือบสิบล้านบาทในเวลาสามปีเท่าจริง
นางทำได้จริง เออแล้วทำจริงเออนี่เด็ดเด็ดเด็ด
ตอนนั้นนางเครียดแล้วตอนนั้นนางเหมือนรีบจะไปแล้ว
ในวงการบันเทิงไม่มีงานให้นางแล้วจริงนางปลดหนี้ปลดสินได้สิบล้านภายในสาม

ถ้าเราตั้งใจกับมันมากบางครั้งคลื่นเหล่านั้น
มันจะนำพาคนที่พร้อมจะให้ โอกาสเราเข้ามาในชีวิตอะค่ะอ๋ อ
พอเราตั้งใจทำงานมากขึ้นผลงานเราเป็นที่ยอมรับของคนกลุ่มใหญ่มากขึ้น
ชิ้นงานที่มันใหญ่ขึ้น มันก็จะเข้ามา โอกาสที่มันใหญ่ขึ้น อ๋ อ
ทำให้เรามีเงินก้อนใหญ่ขึ้นในการที่จะไปปลดหนี้มันก็เข้ามา
มันก็เลยทำให้จากที่มันดูไกลยาวไกลเหลือเกิน
มันก็ทำให้วันหนึ่งเราเราก็ สามารถหาจนหมด ได้อะไรอย่าง เงี้ยค่ะ อ๋ อ ครับ ครับ สา

โดยงานนี้นะฮะสัมมนาสัมมนาเนี่ยมีผู้บริหารคุณนพกฤษนะฮะ
จำกัดเจ้าของเพจเฟซบุ๊กนะฮะซีโอโค้ชพันล้าน
เป็นวิทยากรหนึ่งเดียวตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นเลยนะคุณ
เพื่อสอนเกี่ยวกับเรื่องราวการสร้างโรคภายในตัวเองให้ถูกต้อง
ก่อนสร้างโรคภายนอกแล้วก็สอนหลักคิดการดึงศักยภาพของตนเอง
เนี่ยนะที่มีอยู่อย่างมหาศาลเขาบอกคนเราเนี่ยมีศักยภาพมีอยู่อย่างมหาศาลเนี่ย
นะครับมีเสียงคุณนพกิจหน่อยนะ มา มีไหม
มีบางสิ่งที่ทำให้คุณก้าวต่อได้เสมอ คนเดียวเลย
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ขอให้คุณมีเป้าหมายที่คุณต้องการจริงๆ
ให้เจอเร็วที่สุด คุณก็จะมีพลังแห่งการสร้าง
ซึ่งคุณนพกฤษถ่ายทอดออกมาจากจิตวิญญาณ

จนเป็นบอสพันล้านมาแล้วนะครับซึ่งสุดยอดตรงที่พูดคนเดียวทั้งวัน
และที่สุดเนี่ยนะครับก็คือส่งมอบทั้งพลังสาระความทราบซึ้งและสนุกนะฮะ
จนคนที่มาร่วมงานเป็นหมื่นคนเนี่ยไม่ยอมลุกไปไหนเลยนะครับ
นั่นแหละจากบ่อยสู่พันล้าน

ช่วงหน้าเจนนี่โต้พลวัน

ไม่ได้ปลดเพลงประกอบละคร
ของเพลง แต่พุทธจะแต่งงานแล้วเธอปีหน้า
พุทธจุ๋ยจะแต่งงานแล้วเขาบอกเขาอยากมีลูกเร็ว

ช็อกกี้ใครอยากกินช็อกกี้ไปหยิบมาซื้อมากินเลย

เจนี่นะครับปัดสั่งถอดเพลงนะฮะร้องประกอบละครเพลิงบุญ
ยิ้มสู้ชาวโซเชียลด่านะครับ

หลังที่มีข่าวมาว่านางเอกสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณ

น้องเพลง นะที่ไป ร้องเพลงทำกับฉันได้ลงนะครับ น้องเพลง ร้อง

จนถูกผู้ใหญ่สั่งถอดออกนะครับ
ล่าสุดนะฮะเจอเจนนี่ก็เลยมีการไปถามกันนะฮะ
นี่ก็บอกว่าเจนนี่ขออนุญาตที่จะไม่เอาใครมาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้

หรือว่ามีอำนาจในการสั่งอะไรทั้งนั้น
จะไปบอกว่าห้ามอันนั้นห้ามอันนี้

คนก็อคตินะคนก็พร้อมจะแอนตี้

แต่เขาก็ยงว่าเป็นเจนที่เอาออก

แต่ในเมื่อทุกคนสบายใจที่จะว่าเจนนี่

แล้วมันเป็นความบันเทิงหรือว่าความสบายใจของหลายๆคน

เจ็บมามดดำ

ก็อายุอนามพุทธมันก็สามสิบกว่าแล้ว

มีแพลนจะแต่งงานแล้วนะคุณปีหน้านะครับ

เห็นพุทธเนี่ยยังไปไหว้คุณแม่ของจุ๋ยที่บ้านเกิด
ที่ประจวบคิริขัน

ดูไว้คร่าวแล้วเรื่องงานแต่งงาน

ถ้าเราสองคนพร้อมมีข่าวดีเมื่อไหร่
เราบอกแน่นอนแต่ยัง ไม่ใช่ปีนี้เออ
มันก็คงไม่ใช่ปีนี้มันก็จะสิ้นปีแล้วปีนี้เนาะ
ส่วนจะเป็นพฤศจิกายนปีหน้าไหม
ก็รอคอนเฟิร์มอีกทีนึง

ช่วงนั้นถือว่าเลิกดีที่สุด

ปิดท้ายกันนะคะไปดูบุตรสาวของพิธีกรของเรานะ

สุดยอดสุดยอดไปดูน้องมายูนะเวลาเจอคุณอ้ำเนี่ยเขาไม่ธรรมดานี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหอมเขาหอมกันเดี๋ยวเขาหอมกัน มดดำ
ไม่ให้มายูไม่เอาใครนอกจากมดดำผมบอกเลย

ไม่กิน มันฝรั่งไม่ได้กินเอามาเล่น แก้มจะแตกอยู่แล้วมายูอะ อะ นี่นะฮะ แต่เทพเจ้าของมายูเนี่ยไม่ใช่อ้ำพัชราภา แต่เป็นคชาภา พา ทำไม ทำไมอะ
เขาชอบเหรอเขาชอบมากไม่รู้เป็นอะไร

โอเควันนี้ไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีนะ โอเคครับ พรุ่งนี้มีรายการมีนะคะ สวัสดีค่ะ